ผมพามาดูประเด็นนี้นะมาเตือนภัยนะครับ
เพราะว่าไปซื้อยาแบบที่ไม่มีออย.

แล้วก็ไปซื้อยาลักษณะนี้มา
ปรากฏว่ามันไม่มีออยนะฮะพอกินปุ๊บเนี่ยสุขภาพซุดเนื้อตัวบวมเลยนะฮะ
แต่ว่าตอนนี้ล่าสุดคืออาการดีขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะฮะ
ใครที่มีคุณพ่อคุณแม่ชอบสั่งยาสั่งอาหารเสริมนะคะ ตามทีวีตามวิทยุนะคะ
ดูตัวอย่างนะคะนี่คุณพ่อจ๋านะคะ คือแบบว่าบวมสเตียรอยด์ค่ะทุกคน
และที่สำคัญนะคะคุณพ่อแบบว่าไม่ทานเนื้อสัตว์ด้วยก็เลยขาดโปรตีนด้วยนะคะ
ก็จะเป็นหนักหน่อยนะคะ อันนี้พามาโรงพยาบาลนะคะคุณ
แล้วนี่เป็นอาการที่แบบว่าน้ำค่ะไหลออกมาจากแผลค่ะคุณค่ะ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

ด้วยนะครับซึ่งหลังจากที่ทางคุณจ๊ะลงคลิปนี้ไปก็มี
มีการอัดคลิปเป็นการอัปเดตอาการของทางคุณพ่อและ
แผนการรักษาของคุณหมอโดยตอนนี้อาการโดยรวมไม่มีอะไร
น่าเป็นห่วงแล้วนะฮะก็ลดลงตามลำดับ
แต่ว่าต้องต้องทานไข่วันละหกฟอง นะครับ อืม
แล้วก็ต้องทานอาหารให้ครบห้าหมู่
รวมทั้งออกกำลังกายช่วงเช้ากินน้ำวันละสองลิตรเป็นอย่างต่ำ
พร้อมทั้งต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะฮะ
โอ้นี่เป็นประโยชน์มากนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะ
ขอให้หายไวนะครับแล้วก็เตือนภัยอีกครั้งหนึ่งนะ
ใช่ขอบคุณคุณจ๊ะด้วยนะคะที่เอาเรื่องนี้มาเล่าเป็นอุทาหรณ์นะ
คุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้เท่าผู้แก่อยู่บ้านบางทีสั่งซื้อยาอะไรอย่างนี้นะคะ